คุณผู้ชมไปดูที่อุบลค่ะที่อุบลเนี่ยทั้งผู้ว่าทั้งทหาร
เขามีการมาเปิดโรงทานแจกข้าวให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
บรรยากาศของการปันน้ำใจกันนะคะคุณผู้ชมที่ชุมชนหาดสวนยาเทศบาลเมืองวารินชำราบ
ที่อุบล ผู้ว่าสฤษดิ์วิทูล รวมถึงพลตรีสรชัดสุทธิสนผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง เนี่ย
นำโรงครัวสนามเป็นรถโรงครัวสนามค่ะช่วยกันทำข้าวกล่องห้าร้อยกล่อง
แล้วก็มีหน้ากากผ้ามีเจลล้างมือแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ชุมชนหาดสวนยา
ซึ่งเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะคะ
แล้วก็บางครอบครัวก็มีแรงงานเดินทางกลับมาจากต่างจังหวัด
เพราะว่าถูกเลิกจ้างก็ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน
ทีนี้ก็ไม่มีข้าวกินละค่ะเลยทำให้ผู้ว่าเนี่ยต้องเอาข้าวเนี่ยไปส่งมอบให้จิตอาสา
พระราชทานก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์เอาไปส่งให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ
ชาวบ้านจะได้ไม่ต้องออกมาต่อแถวรวมตัวกันรับข้าวกล่อง
จะได้ป้องกันการแพร่เชื้อด้วย
รถโรงครัวสนามค่ะก็จะหมุนเวียนไปตามชุมชน
ดูตอนนี้หน่อยนะคะสถานการณ์ผู้ป่วยสะสมที่อุบล
ยังมีจำนวนเท่าเดิมคือ สิบห้า คน รักษาหายแล้วเนี่ยสิบสองคน
ส่วนอีกสามคนยังอยู่ในศูนย์สังเกตอาการนะคะ
ครับเอามาดูเรื่องของคนใจดีที่หอบขนุนกว่าสองตัน
ขึ้นไปเลี้ยงลิงบนเขาสามมุกจังหวัดชนบุรีกันบ้างนะครับ
บอกว่าช่วงนี้แหมทั้งคนก็หิวลิงเขาก็หิว
ก็เลยรวมกลุ่มกันนะครับเป็นกลุ่มคนใจดีกลุ่มนี้
ก็คือนายสรุธทรงสินสะอาดนายสมจิตพรมเสน
ก็เป็นนักธุรกิจชาวอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชมบุรี
รวมทั้งนายสุเทพทองยืนหน่วยกู้ชีพทางทะเลฉลามขาว
ขนขนุนจำนวนสองตันขนขึ้นรถกระบะ
เอาไปแจกให้กับชาวบ้านนอกจากนี้ยังเผื่อแผ่ไป
ให้กับลิงบนเขาสามมุกได้กินด้วยนะครับ
เพราะตอนนี้พอไม่มีคนไปเที่ยวที่นั่น
ก็สงสารว่าพวกลิงจะไม่มีอาหารกิน
หลายตัวมีสภาพหิวโหยนะครับ
โดยกลุ่มนักธุรกิจที่นำขนุนมาแจกครั้งนี้
ก็เปิดเผยว่าที่เอาผลไม้มาเลี้ยงลิง
เพราะกลัวว่าพอลิงอดหยาก
มันอาจจะไปขโมยข้าวของของชาวบ้านที่อาศัยบริเวณรอบเขาสามมุก

แต่นอกจากเลี้ยงลิงก็มีบางส่วนที่แบ่งให้คนด้วย
เพราะหลายคนก็เดือดร้อนทั้งตกงาน
และบางคนก็ขายอาหารให้กับลิงไม่ได้เหมือนกันนะครับ
อยากอ่านข่าวแบบนี้เยอะค่ะมีน้ำใจให้กันแบบนี้
พาไปดูนางฟ้าเดินดินอีกสักคนหนึ่งดีกว่าค่ะ
นางฟ้าคนนี้เนี่ยเธอเป็นพนักงานส่งอาหาร
แล้วเธอเห็นเด็กที่มาเก็บพวกขวดเอาไปขาย
เธอก็สงสารเลยยื่นน้ำผลไม้ให้กับน้องได้คลายร้อน
ภาพแบบนี้ถ่ายจากมุมด้านหลังนี้นะคะ
ดูเด็กสองคนตัวเล็กนิดเดียวเอง
เขาเก็บข้าวของคือเก็บพวกขวดน้ำกระป๋องน้ำเนี่ยจะเอาไปขาย

เพราะว่ามีคนแชร์ในโลกโซเชียลเยอะเลย
ฉายาให้ด้วยว่าเป็นนางฟ้าเดินดิน
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเจอนางฟ้าเดินดินคนนี้
ก็คือนางสาว มิตราประมวลนะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้นมาสองวันก่อนค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยตัวหนูกำลังจะไปส่งของให้กับลูกค้าแถว
แถวสถานีตำรวจใจกลางเมืองตาก
แล้วตอนนั้นเนี่ยขับรถออกมาจากไฟแดง
ก็เห็นว่าน้องสองคนปั่นจักรยานในมือถือพวกขวดน้ำเปล่า
ตอนนั้นบอกว่าไม่รู้คิดยังไงเหมือนกัน
หนูก็เลยคว้าไปหยิบน้ำผลไม้ที่อยู่หน้ารถของหนูเนี่ย
ยื่นไปให้น้องทั้งสองคนโดยอัตโนมัติเลย
ซึ่งเธอก็บอกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรนะ
แค่สงสารน้องอยากแบ่งปัน
ถึงแม้มันจะเป็นสิ่งเล็กน้อยได้ทำแล้วก็รู้สึกสบายใจ
คนชมกันเยอะเลยนะคะคุณผู้ชม
มีเรื่องราวดีแบบนี้ให้ได้ดูกันให้ได้อ่านกันก็ยิ้มได้บ้างนะคะ